ดูที่อ่างทองกันหน่อยนะคะตำรวจที่อ่างทองค่ะต้องไปช่วยกันสยบหนุ่มคลั่ง
หนุ่มคนนี้อายุสี่สิบห้าปีแล้วแล้วอารวาสทำลายข้าวของในบ้านโอ้โห

เจ้าหน้าที่กี่คน เพื่อสยบหนุ่มคนเดียวเนี่ยค่ะ โอ้
ตำรวจสพโพทองต้องเข้าระงับเหตุที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่หกตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เพราะว่ามีชายวัยสี่สิบห้าปีกำลังอลวาดค่ะ
แล้วเขาสวมกางเกงขายาวไม่สวมเสื้อตะโกนโวยวายคุ้มข้างทำลายข้าวของในบ้านเนี่ยนะคะ
โอ้โหแตกกระจายตำรวจพยายามเจรจาก่อนแต่ว่าไม่เป็นผล
ก็เลยต้องบุกเข้าไปชาร์จอย่างเงี้ยล็อกตัวหนุ่มคลั่งบริเวณห้องชั้นล่างของบ้าน
แล้วก็ออกมาทางหน้าต่างดึงออกมาแบบนี้เลยนะคะนำตัวไปที่สพโพทอง
สงบสติอารมณ์ก่อนจะมีการสอบสวนขยายผลกันต่อนะคะ
ญาติเนี่ยบอกว่าชายคนนี้มีอาการคุ้มคลั่งด่าทอคนในบ้าน
หลายวันแล้วผู้คนเลยหวาดกลัวไม่กล้าอยู่ในบ้านกันเลยค่ะ
สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจมาระงับเหตุและนำตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ อืมค่ะ
น่ากลัวมากเนอะช่วงนี้มีคนคลั่งเยอะจริงๆ ค่ะ